ว่า

ว่าตัวเราเองก็ได้คุยทาง
สาย ไหน
ว่าคำถามที่ไปมาจากไหน
ค้า ลูกค้าที่ถือบัตรเอ่อเจ้านั้น
การรับความรักมันเป็นอย่างไร
การรับความรักมันเป็นอย่างไร

การรับความรักมันเป็นอย่างไร
หน้าที่คือชี้แจงในส่วนที่
คือเราไม่ได้แบบว่าออกปาก

อย่างที่บอกไปว่าเราเนี่ยยังขี่

ใช่

การรับความรักมันเป็นอย่างไร

เราตัวเรารู้

การรับความรักมันเป็นอย่างไร

เรางงไหมว่าทำไมเราถึงมาจุดนี้แบบ

แล้วผมจะไป
การเลือก
การรับความรักมันเป็นอย่างไร

การรับความรักมันเป็นอย่างไร
ว่า มันไม่ได้ช่วยอะไรเลยครับ
ชาวบ้านที่แจกผลไม้อะไรเงี้ย
เทศกาล

คือการแสดงความคิดเห็นแสดงได้

คนมีเหตุผลอย่างที่เราวิพากษ์
อืม

ถ้าถ้าตัวเราผิดเราก็ออกมาชี้แจงได้ว่าโอเค
การรับความรักมันเป็นอย่างไร
ตอนนี้มันเหมือน

เลือกแผ่นพักแผ่นพวกอะไรอย่างเงี้ย

จ้างไปแต่ว่าอีเวนต์

บอกให้ทราบล่วงหน้าว่าคุณ

บางทีเราทำ และในเรื่องของความ

ยังเหมือนเดิมไหม เดิมไหม
เชียร์คู่เปล่าวะ ก่อนไหม
จุกๆบ้าง ก็รู้สึกว่า
แต่ว่าแม่เข้าใจ
มองต่างมุม
เขาก็มองในมุมเราเราก็มองในมุมเรา

การรับความรักมันเป็นอย่างไร
อย่างเรื่องมันบานปลายจากช่วง

กลัวเรื่องมันจะบานปลายไปกว่านี้

การรับความรักมันเป็นอย่างไร

ตัว
คู่กันแล้วไหมคะ

ได้จ้างผู้ทำงานทุกคน

ถ้ามีโอกาสได้ร่วมงานจริง

คุณ

การการ การ
ให้เราไปทำงานร่วมกันอย่างเงี้ย
ดีกว่าครับเพราะว่าพื้นที่เขาก็ต้องมีของเขา

การรับความรักมันเป็นอย่างไร
เป็นโป๊ะเลย ว่าเอ๊ะเขาเขา
โอเค

การรับความรักมันเป็นอย่างไร

การรับความรักมันเป็นอย่างไร

ก็คือคุณไม่ชอบใคร

การรับความรักมันเป็นอย่างไร

ก็บอกว่า

เราเราอยู่ในจุดที่
แล้ว
ตาม ตามหน้าที่